ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎ ความรัก คนโสดมีจังหวะดีสำหรับเริ่มชีวิตรัก
จะได้พบโดยการเดินทางจะได้พบคนที่ถูกใจ
อยู่ในกลุ่มเพื่อนร่วมเดินทางคนมีคู่ชีวิตครอบครัวมีความสุขดี
ได้เดินทางเป็นครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันแต่ก็จะมีเหตุให้ขัดใจกันระหว่างเดินทางบ้าง
สุขภาพ อาการของโรคไม่มีปรากฏรุนแรง แต่ก็ควรระวังความผิดปกติที่เกี่ยวกับทรวงอก
กระเพาะอาหาร อาการที่เกี่ยวกับโรคปอด การเงินเป็นระยะที่มีโอกาสดี
มีรายได้เข้ามามาก มีรายได้พิเศษ รวมถึงก็จะได้รับข่าวดีหรือมีช่องทาง
จะมีเคราะห์ทรัพย์สินเงินทองข้าวของมีค่าอาจถูกขโมยหรือสูญหายเสียหายประมาทไม่รอบคอบของตัวเอง
การงานจะสนุกสนานกับการงานประเภทติดต่อสื่อสารได้เดินทางไปโน่นมานี่
ได้พบปะกับคนดีที่มีน้ำใจเป็นมิตรไมตรีและเป็นคนมองโลกในแง่บวก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์